เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้นะคะโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ค ค่ะ
ผู้โพสต์บอกว่าตัวเขาเองกับเพื่อนเนี่ยเดินออกมาจากบ้านพัก
กำลังจะไปซื้อของก็ใกล้ห้องพักนิดเดียว
ไปเจอตำรวจนอกเครื่องแบบนะคะ ไม่ยอมแสดงตัวว่าเป็นตำรวจ ครับ
แล้วก็ตะโกนใส่เขาเสียงดังมากขอตรวจบัตรประชาชน
ซึ่งเขาบอกว่าเขาออกมาซื้อของนิดเดียวเองไม่ได้พกบัตรประชาชนมา
กลายเป็นว่าถูกพาไปโรงพักแล้วก็ถูกดำเนินคดี

คุณต้อยคุณผิดอะไรอะ ไม่พกบัตรก็ อะเดี๋ยวผมไปเอา เอาไม่เปิดข้อหาอะไรอะข้อหาอะไรพี่ เอาแล้วก็ผิดอะไรอะ เอามาจับผมนะถ่ายเลย ไม่พกบัตรประจำตัวประชาชน อย่านะพี่อย่า
มีมีมี มาดู อ่า จับเลย
ไหม อ้าวก็มาตราไหนอะประยุทธ์บอกเหรอพี่มันประยุทธ์ไม่ได้บอกนะ ฮะมันเกี่ยวอะไรกับ
เพราะว่าความยาวจริงแล้วของคลิปนี้ประมาณสักห้านาทีได้
ก็จะเห็นว่ามีการยืนโต้เถียงกับตำรวจนอกเครื่องแบบกันอยู่
ก็คือถูกตำรวจจับข้อหาไม่พกบัตรประจำตัวประชาชน
ทั้งที่เขายืนยันว่าเขาเป็นคนไทยนะ

ก็เพราะว่าออกมาซื้อของใกล้ห้องพักนิดเดียวเอง
ทั้งคนโพสต์ทั้งคนที่อยู่ในคลิปเขาก็เป็นเพื่อนกันอะนะ
เขาบอกว่าเขาถูกตรวจบัตรประชาชนทั้งคู่เลย

ตำรวจยืนยันว่าก็แค่ไม่พกบัตรประจำตัวประชาชน

ก็มีการถ่ายรูปทั้งผู้โพสต์แล้วก็ทั้งเพื่อนเขาอะนะคะ
แล้วก็สุดท้ายบอกว่าไปปรับที่โรงพักก็แล้วกัน
ผู้โพสต์เลยโพสต์ข้อความว่า
ออกไปกินข้าวหน้าห้องลืมพกบัตรประชาชน
ตำรวจจับไปเสียค่าปรับที่โรงพักเฉยเลย
เราตรวจสอบให้นะคะเราคุยกับตัวฝั่งคนโพสต์
แล้วก็ทางฝั่งตำรวจด้วยแล้วก็ไปคุยเรื่องข้อกฎหมายมาให้ด้วยนะ
ว่าแค่ไม่พกบัตรประชาชนเนี่ยมันผิดกฎหมายเลยเหรอ
ทีมข่าวคุยทางโทรศัพท์นะคะกับนายอิปรีอาเดน
คนที่ถ่ายคลิปเขาบอกว่าสิบหกมกราคม
เขากับเพื่อนออกจากที่พักไปซื้อกับข้าว

มีตำรวจสองนายขับรถเข้ามาเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
แล้วก็ทักเพื่อนเขาว่าน้องเงินตก
เพื่อนเขาก็เก็บเงินหยิบเงินขึ้นมา
ตำรวจขอตรวจบัตรประจำตัวประชาชนเลย
ทั้งทั้งที่เป็นแบบนอกเครื่องแบบ

แล้วเหมือนกับพูดเสียงดังใส่เขาใส่เพื่อนเขาด้วย
อกเครื่องแบบมา บัตรเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้แสดงมาให้กับ ผมทราบอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยก็คือเกิน
ขนาดคือพาไปปรับที่โรงพักนี่เราไม่ได้ออกจากเอ่อจากซอยอะไรไปเลยแต่เขาเชิญไปที่โรงพักไปเสียค่า

แค่ไม่ได้พบปะประชาชนแค่นั้นเองครับ

เป็นสายตรวจของสนวังทองหลางจริงนะคะ
กำลังปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เพื่อเฝ้าระวังจับตา

เรื่องของยาเสพติดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ดังนั้นการพิสูจน์บุคคล
เป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่จะต้องรับทราบและจะต้องปฏิบัติ ครับ
จากนี้จะมีการกำชับเรื่องของการแสดงตัวก่อน
เพราะว่าตามที่โพสต์คลิปนี้ผู้โพสต์บอกว่า
ตำรวจนอกเครื่องแบบไม่ได้แสดงตัวว่าเป็นตำรวจ

ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะมีการกำชับเจ้าหน้าที่ว่าต้องแสดงตัว
เรียกตรวจบัตรประชาชนประชาชนเองต้องให้ความร่วมมือนะคะ
เพราะว่าตามพรบบัตรประจำตัวประชาชน
กำหนดให้ผู้ที่มีสัญชาติไทย

ต้องพกบัตรประจำตัวประชาชน

เป็นกฎหมายว่าต้องพกบัตรประชาชน

คือกรณีนี้เนี่ยถ้าฟังจากทางฝั่งของ
น้องที่เขาถูกตรวจบัตรประชาชน เขาบอกว่าตำรวจบอกว่าเงินตก

เขาก็เก็บซึ่งอาจจะเงินตกจริง
ไม่รู้ว่าตำรวจในช่วงเวลานั้นอาจจะเห็นว่าเออฟังแล้วอาจจะดูเหมือนกับ
คนไทยหรือว่าคนต่างด้าวหรือเปล่าก็เลยขอดูบัตรประชาชน
เครื่องแบบไงคะเขาก็บอกเขาก็ไม่รู้ว่าตำรวจจริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
สุดท้ายไปโรงพักเนี่ยโทษมันก็ไม่ได้หนักหรอก
ก็เสียค่าปรับสองร้อยแต่เขาก็แค่สงสัยแหละว่าออกมาจากห้องพักนิดเดียว
พกบัตรประชาชนต้องโดนขนาดนี้เหรอ นี่นะคะทีนี้ค่ะมาดูเรื่องของข้อกฎหมายแบบชัดๆกันเลยครับ
ทนายนิติธรแก้วโตนะคะทนายเจมส์นะคะก็บอกว่ามันมีกฎหมายกำหนดไว้แบบนี้จริงๆค่ะ
คือพรบบัตรประจำตัวประชาชนนะคะถ้าคนที่อายุเกินสิบห้าปี
แสดงบัตรให้เจ้าหน้าที่ดูไม่ได้คือถ้าเจ้าหน้าที่เรียกขอตรวจดูบัตรเนี่ย
ครับต้องมีให้ดูต้องมีให้ตรวจอ่าถ้าไม่มีให้ดูไม่มีให้ตรวจเนี่ย
โดนปรับสองร้อยดังนั้นเหตุการณ์ตามคลิปเนี่ยนะคะ
ถึงแม้ว่าผู้ชายที่อยู่ในคลิปจะบอกว่าโอ๊ยออกมาจากที่พักนิดเดียว
จะไปซื้อของใกล้บ้านนิดเดียวอืมตำรวจจริงจริงแล้วเนี่ย
อรุมอร่วยได้ ไม่ปรับก็ได้อรุมอร่วยได้ ครับ
แต่จริงแล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่จะเข้มงวดหน่อย
เพราะเป็นช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
คือเจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามแยกแยะว่าเป็นคนไทยหรือเป็นคนต่างด้าวหรือคนต่างชาติ
ดังนั้นทนายเจมส์เลยบอกว่าเอาจริงเลยนะเอาแบบ
ก็ต้องยึดกฎหมายแหละกฎหมายเขากำหนดเอาไว้แบบนี้ว่า

ได้ บางคนเนี่ยเขาเขามีบัตรแต่เขาไม่ได้เอามาบัตรบัตรหายหรืออะไรเงี้ย
ก็ใช้บัตรบัตรแทนคือใบใบเขาเรียกใบเหลืองนะบัตรเหลืองเนี่ยแทนได้
ถ้าเจ้าที่ละเว้นกันหมด แล้วคุณเนี่ยสมมุติว่าไปเจอคนต่างชาติ
แล้วเจ้าที่ขอดูบัตรแล้วบอกโอ้ผมเป็นคนไทยแล้วแล้วก็ปล่อยตัว

ผมถึงบอกว่าการตรวจเนี่ยมันคือณณวันนี้เมื่อเจ้าที่เข้มงวด
คุณก็ด่าเจ้าหน้าที่อย่างนี้ไม่ถูกต้อง
เพราะมันคือหน้าที่บัตรเขียนไว้ชัดเจนนะครับ
บัตรประจำตัวประชาชน
โดยเฉพาะวินาทีนี้มันเกิดโรคระบาดขึ้น
สิ่งที่จะทำให้คนไทยแยกจากคนอื่นก็คือบัตรประชาชน
คือในมุมทนายเจมส์บอกว่าก็ต้องเข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วย
ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเขาอย่างไม่มีบัตรประชาชนเหรอ
แล้วเขาไปเรียกรับเงินอะไรตรงนั้นอย่างไม่ถูกต้องอันนี้ถือว่าเขาผิด
ค่ะแต่อันนี้ก็คือเขาก็พาไปโรงพักไปปรับที่โรงพัก
ใช่ไหมก็เหมือนเราขับรถเราก็ต้องมีใบขับขี่นะฮะ